นี่นะ
ถ้ามันเหนื่อยมากมันไม่ไหว

เข้าใจจริงว่าเราเนี่ยทำงานเหนื่อยขนาดไหน
มันยังจะใช้เราซักผ้าอีก โอ้ยตายแล้วก็เลิกไปดิ เมียเนี่ยมัน
ขึ้นหัวจริงๆเลย ไอเราก็ลูกผู้ชายพอโมโหสุดตัวตะโกนสวนไปเลย เธอซักเถอะเดี๋ยวพี่เอาไปตาก ไม่ซัก

ตกลงกันให้ดี จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังตก

เพราะเราก็ใส่เสื้อผ้านั้นด้วย

แล้วก็ตกลงกันว่าผัดกันซักวันคู่กับวันขี้

ก็วันคู่ก็ให้เมียซัก

เออ วันขี้เราก็ซัก แล้ววันขี้
เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ย
เนี่ยปัญหาไม่เกิด

วันขี้พี่เบิร์ดซัก ถูกต้อง

วันนั้นไปหาพี่ที่บ้านวันที่สามสิบเอ็ดแกซัก
ก็ใช่ไงวันที่สามสิบเอ็ดฉันซัก
วันที่สามสิบเอ็ดมันวันอะไร

วันนั้นวันที่หนึ่งฉันไปแกก็ชัก
วันที่หนึ่งมันก็วันขี้ ใช่

เฮ้ยวันที่สองฉันไปแกก็ซัก

ทำโอทำ
มีทำโอด้วยเหรอ มันมันได้เป็นชั่วโมงนะ

กลัวไง พี่กลับบ้านดึกครับ กลัวเมีย

นี่ต้องอย่างนี้

มันบอกเบาๆเดี๋ยวผัวไอ้คนกูตื่น

นี่มันเลวทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ
ดีไม่เป็นไรก็อยู่ด้วยกันไป เออ

กูมีขนาดนี้กูก็เลิกกับเมียเก่าแล้วแหละ

พี่ พอดีว่าวันนี้เจนอะ

ว่าวันนี้ตำน้ำพริกให้แฟนกิน

อยากได้ผักไปกินกับน้ำพริก

มะเขือเปราะหนึ่งกิโลกรัม
ไม่แพงด้วยพี่ขายให้

นี่สิมะเขือม่วง

ไอ้บ้าแล้วมะเขือเผาอีก

กิโลกรัมนี่ถูกกว่ามะเขือป่องเขาอีก

มะเขือสีดาหนึ่งกิโลกรัม

มะเขือเทศสีดาหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน

เชื่อพี่ของ พี่ ถูกกว่า น้อง เชื่อ พี่ของพี่ถูกกว่าโอ๊ย

เอาผักอะไรก็ได้มันกินอร่อยหมดเลยค่ะ
แล้วมะเขือสามอย่างนี่แบบไหนราคาถูกที่สุด เออ โอเคแบบไหนถูกที่สุด

แม่สีหนูเคยกินมะเขือกันไหมลูกขา นี่ชอบไหมลูก อ๋อเหรอ เออปานิน ไม่ชอบกิน ผัก ค่ะ ไม่ชอบค่ะ โอ้โหเล็กกันไป ค่ะ เล็กกัน ไปค่ะ ชอบสายตาของปานินเมื่อกี้อะ เอฟเฟกต์แรกคือแบบเออ และนี่คือมะเขือเปราะหนึ่งกิโลกรัมนะครับ

อะไร ฮะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ไหว้ที่ เฮ้ย

ต้องไหวมะเขือเทศก็ต้องไหวด้วย เอา นะหนึ่งกิโลกรัมราคาถูกที่สุด ตลกอะไร เฮ้ยมะเขือม่วงไหวดิ มะเขือม่วงจะไหว้ทำไมมะเขือม่วง ไม่รู้นึกไม่ออกเห็นเขาห้าไหว้ก็เลยอยากไหว้มาก มันไม่มีในตำรามุก เตรียมเล่นอยู่ตายแล้ว นี่กะให้ อะไรฮะ
เลยเนี่ย เออไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้ เหรอ
ในได้ไหมคะ ได้ค่ะ อืม มันเล่นได้ มันต้องเล่นอย่างนั้น โอ้ย ปรากฏ เลย เนี่ยมะเขือ ปลอกมะเขือเทศ โอ้โห
มะเขือม่วงสามแบบนี้เป็นคำถามข้อที่สี่ของเธอคำถามข้อ
นี้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เธอจ๊ะมะเขือทั้งสามแบบนี้เธอลองดูซิว่าแบบไหนราคาถูกที่สุดหรอ ตัด
ไหม ใช่ ใช่ดูหน้า มะเขือม่วงเหรอ อันนี้ ดูน่าหายยากเนาะ

ปลูกยากดูแบบ ดูหายาก

งดูสิเห็นปะ เธอเธอมันโตมามันก็ม่วงเลยไม่ต้องเอาไปแดดทำอะไรทาสีก็เปล่า โน ใช่เปลืองค่าสีเนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่า

อันนี้ทานดิบได้เลยหรือว่าเอาไปต้มให้สุกก็ได้

จะตอบเลยว่ามะเขือเปาะเป็นมะเขือที่ราคาถูกที่สุด

และพี่จะเฉลยอันที่สามนี้ค่ะ
มะเขือม่วงแบบไม่ต้องทาสี
มันม่วงเองตามธรรมชาติค่ะลูกปืน ราคาอยู่ที่ ได้ มันต้องแพงที่สุดแน่นอนค่ะ เอายี่ห้า บาทอะไรแพงจริงเลย แพงที่สุด เอา ยี่สิบห้า บาท อ้าวเตรียมตุ๊บ ยี่สิบห้า บาท และ มะเขือเทศสีดาอันนี้สีเขาก็เป็นแบบนี้เอง

บาท โอ้ my god และ

ที่ปานินและลูกปืนเลือก
ต้องเป็นมะเขือหนึ่งกิโลกรัมที่ราคาถูกกว่ายี่สิบห้าบาท

มะเขือเปาะหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่

สามสิบ ถ้ายี่สิบอยู่ต่อถ้าสามสิบ
เกมจบและราคาอยู่ที่
มะเขือเปราะเป็นมะเขือที่ราคาถูกที่สุด

สะสมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้น

ข้อต่อไปเงินสะสมเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
คุณคะคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เก่งมากภูมิใจกับพ่อนุ้ยด้วย
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหาร
จากพัฒนาคารเล่งหงสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง เป็ดปักกิ่งจานใหญ่
สอง ไก่แช่เหล้าจานใหญ่
สาม ขาเป็ดอบหม้อดินจานมาตรฐาน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลัง
จากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

ทางเฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา

เขามีนี่เนี่ยเงินอุดหนุนบุตรสำหรับคนที่คลอดใหม่
จริงๆเนี่ยถ้ามีเงินอุดหนุนบุตรนี้

ป่านนี้ยังไม่ท้องอีกเหรอ เออแล้วมึงสะกิดเมี ยังยังยัง
บ้างเปล่า ปะโธ่ สะกิดทุกคืน เอ้ย แต่ผมไม่ได้เป็นคนสะกิด
เถิบไปหน่อยนะเบียดกูจะตกเตียงนะ